เรื่องราวต่อไปก็เป็นดราม่าครับก็เกี่ยวกับเด็กอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าเด็กเนี่ยเพิ่งจะเปิดเทอมกันนะภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองเนี่ย
หนักหนาสาหัส ค่าเทอมด้วยค่าชุดด้วย ชุดหลักๆพื้นฐานเลย
ต้องมีกางเกง ด้วยนะฮะ ครบเซ็ตเนี่ยพันหนึ่งพี่ปุ้ย เพิ่มเข้าไปอีกครับผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในสังกัดเทศบาลเมืองกระบี่หลายคนเขาเดือดร้อนครับจากภาระค่าใช้จ่ายในวันเปิดเทอม ครบเซตครบเซต โอ้เสร็จเลยแบบนี้
ที่มันเพิ่มขึ้นแล้วเพิ่มขึ้นแบบที่พวกเขามองว่าเฮ้ยมันไม่จำเป็นน่ะ อืม
อย่างชุดผ้าลายบาติกเนี่ยคุณผู้ชมที่ดูอยู่นี่นะฮะ
ลองมาลองมาแสดงความเห็นกันหน่อยว่าเหมาะสมหรือเปล่า
เหมาะสมไหมสมควรไหมตัดได้ไหม
ผ้าบาติกเนี่ยเป็นผ้าพื้นบ้านของทางปากใต้
ปกติแล้วคุณครูเขาจะนิยมสวมใส่กัน
อาจจะใส่ทุกวันศุกร์อะไรแบบนี้ค่ะ

โรงเรียนนี้เขาก็มีนโยบายแบบนี้เหมือนกัน
อยากให้เด็กนักเรียนใส่สักหนึ่งวันต่อสัปดาห์ครับ
ปกติแล้วมีชุดขาวชุดพละชุดลูกเสือ
มันยังไม่พอสิโรงเรียนนี้บอกต้องเพิ่มผ้าบาติกไปด้วย
ผู้ปกครองบางคนต้องไปกู้นอกระบบมา

ห้าสิบร้อยเขาก็ไม่มีจริงนะ

เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
มีชุดไหนแปลกประหลาดใช้เกินเรียนบ้าง
อยากจะรู้ว่ามันมีชุดเกินเรียนแบบไหนบ้าง

แล้วพอเรื่องนี้มันโดนแชร์ในโซเชียล

ส่วนใหญ่เลยนะความเห็นที่ตรงกันก็คือ

แต่มีคอมเมนต์หนึ่งครับอันนี้น่าสนใจ

ในเมื่อผู้ปกครองทุกคนรู้อยู่แล้วว่า

แต่ก็ยังเลือกมาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้

เดี๋ยวนะคะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยว
ไม่ได้เกี่ยวกับการแบ่งแยกชนชั้นอะไรนะคะ
การที่ผู้ปกครองเอาเด็กไปเรียนโรงเรียนเทศบาล

เรื่องของค่าใช้จ่ายต่างอุดหนุนให้
คือมันเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัว

ครับและยิ่งช่วงนี้เรานำเสนอข่าวว่า
ผู้ปกครองต้องเข้าโรงรับจำนำ

เออเอาอุปกรณ์ทำมาหากิน
เอาเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างนานาไปจำนำกัน

เพราะเอาเงินมาจ่ายค่าพวกนี้นี่แหละฮะ

ราคาเสื้อบาติกที่ทางโรงเรียนแจ้ง
มันมีตั้งแต่ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาท

รวมแล้วหนึ่งชุดเนี่ยพันหนึ่ง
แถมเปลี่ยนปีไปก็ต้องซื้อใหม่อีก
เพราะว่ารูปแบบก็เปลี่ยนตลอดด้วยครับ
ต้องเปลี่ยนรายปีอีกเหรอคะ?
ใช่ฮะแต่ละปีสีบาติกเนี่ยก็ต่างกันด้วย
แต่ละปีแค่เฉพาะค่าใช้จ่ายเรื่องชุด

ก็เลยอยากวอนให้ผู้บริหารเทศบาล

เพราะมันเป็นภาระที่ไม่จำเป็นครับ

หรืออย่างน้อยเนี่ยตรวจสอบว่ามีใครเกี่ยวข้อง

เพราะจ่ายเงินไปไม่เคยได้ใบเสร็จด้วย

พอถามไปยังพันธุ์ตำรวจเอกสมเด็จสุขการครับ
ท่านเป็นนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่

การใส่ชุดผ้าบาติกเนี่ยมีมานานแล้ว

คาดว่าอาจเป็นเพราะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี

เดี๋ยวท่านจะเร่งหารือกับทางสถานศึกษา
หาทางแก้ไขต่อไปครับ
ฝากท่าน นายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ด้วยนะฮะ ไอ้ เฉพาะ ค่ะ
เด็กที่โตแล้วเปิดเทอมที
ต้องเปลี่ยนชุดให้เด็กทีอันนี้จำเป็น
ส่วนไอ้ชุดแบบนี้นี่มีคุณผู้ชมบอกมา
โรงเรียนในกรทมเขาเรียกชุดวัฒนธรรมค่ะนะครับ
แล้วก็บอกว่าโอ้โหมีทั้งอะไรเนี่ย
ผ้าไทยชุดนั่นชุดนี่
นี่ผู้ปกครองเขาฟ้องมาเลยนะคุณผู้ชมนะ
เขาฟ้องมาเลยว่าเขาเจอแบบนี้จริง

ในภาวะที่มันเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้
ลดได้ลดก่อนนะครับเอาที่จำเป็นก่อน

ท่านต้องออกเป็นคำสั่งกฎกระทรวงอะไรแบบนี้ไหม?

แล้วท่านจะไปบอกว่าอ๋อไม่มีไม่เป็นไรไม่มี

ไอ้เด็กสามสิบคนเขาใส่ชุดไอ้แบบที่คุณว่ากันหมด

แต่ไอ้เด็กอีกสามคนใส่ชุดอย่างอื่นเนี่ย

แล้วจะโดนบูลลี่ด้วยนะ จะโดนแซวโดนล้อด้วยนะ เอออ่า

หรือว่าหน่วยงานที่ท่านจัดขึ้นมา